ไปดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซากันหน่อยนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งยศร้อยเอกก็เป็นผู้กองใช่ไหม

ชาวบ้านบอกว่าบุคลิกของเธอลักษณะคือคุ้มดีคุ้มร้าย

ร้ายก็ร้ายสุดดีก็ดีสุดค่ะ
วันดีคืนดีค่ะคุณผู้ชมไปความมีดเห็นไหมคะ

ความมีดมาแทงคุณตาวัยแปดสิบสามปี
จนคุณตาได้รับบาดเจ็บสาหัส
สาหัสขนาดที่ว่าคุณขาเป็นแผลหลายจุดด้วยกันนะคะ
อย่างเช่นที่ปากนี้ปากถูกมีดฟันจากปากมาถึงคาง
เฉพาะปากตรงนี้เย็บเป็นสิบแผลสิบเข็มด้วยกันนะคะ

แล้วมูลเหตุของการก่อเหตุเกิดจากอะไร

เอาเบื้องต้นก่อนคุณตาที่ถูกทำร้ายร่างกายลูกศรสีเหลือง
ชื่อว่านายสุธินวุฒิสินวัยแปดสิบสามปีค่ะ
ส่วนผู้หญิงที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นทหารหญิงรถยศร้อยเอกอายุ สี่สิบห้า ปีค่ะ
ใช้มีดไล่แทงคุณตา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงเช้าสดร้อนเลยนะคะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคุณดูจังหวะนี้นะคะ
คุณตาสุธินกำลังเดินออกมาจากบ้านนะคะ
แล้วก็เดินกลับเข้าไปใหม่ไปหยิบหน้ากากอนามัย

จังหวะนั้นเองค่ะคือบ้านคุณตากับบ้านผู้หญิงคนก่อเหตุ

ผู้หญิงออกมาแล้วคุณตาก็แบบเออไม่กล้าเดินไปนะคะ
ก็กลัวว่าผู้หญิงเคยจะไปทำร้ายร่างกายหมายถึงทหารคนนี้
เพราะประวัติเธอเคยไปก่อเหตุเอากันไกลไล่แทงคนอื่นเนี่ย
แล้วสุดท้ายสิ่งที่คุณตาคิดมันก็เป็นจริง
เพราะจู่ผู้หญิงคนนี้ เอามีดไปไล่ฟันไล่แทงคุณตา
คุณตาต้องหนีกลับมาที่บ้านของตัวเองนะคะ
คือตอนนี้เจ็บแล้วนะจังหวะที่เดินมาในบ้านเนี่ยเจ็บแล้วนะคะ
นี่นี่ค่ะทั้งที่มือทั้งที่แขนทั้งที่ปาก
เป็นแผลชะกันหลายจุดค่ะคุณตาตอนนั้นเนี่ยพยายามปัดป้องแล้ว
แต่ก็ไม่ไหวค่ะเพราะ ทหารคนนี้เธอคนนี้ มือกับมีด
คุณนึกออกไหมมือหรือจะสู้มีดนะฮะ
สุดท้ายโดนไปเยอะค่ะหลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บค่ะ
ร้อยเอกหญิงผู้ก่อเหตุเนี่ยผู้กองคนนี้นะคะ
ก็ขังตัวเองอยู่ในบ้านตำรวจจากสพบางปะกง
ลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปเจรจาเกลี้ยกล่อมให้เธอมอบตัว
เธอไม่ยอมค่ะนี่จังหวะตำรวจลงไปแล้วนะ
นี่ค่ะ ตำรวจพยายามพูดคุยด้วยเจรจาเกลี้ยกล่อม
อ้างยังไงคุณผู้ชมฟังประโยคของเธอนะคะ
ต้องตะโกนคุยกันแบบนี้นะคะเห็นไหมคุยผ่านหน้าต่าง
อ้างบอกว่าไม่ได้ฟันคุณตาที่ใช้มีดก่อเหตุก็แค่เฉือนที่แขนก็เท่านั้น
ไม่ได้ฟันนะคะส่วนมีดที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย
เธอเธอยกมาให้ดูด้วยเนี่ยเล็กเองจะไปฟันได้ไงแค่เฉือน
คุณดูสิไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีดแค่นี้คุณคุณใช้คำว่ามีดแค่นี้นะคะ
ตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมแบบนี้สักประมาณสามสิบนาทีค่ะ
ที่สุดแล้วก็สามารถควบคุมตัวได้นะคะ
เอาตัวผู้กองหญิงคนนี้ไปที่โรงพัก
เอาตัวไปที่โรงพักก็ต้องมีการพูดคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถามมูลเหตุถามสาเหตุนะคะเดี๋ยวเล่าต่อ
สลับมาดูอาการของคุณตาสุธินหน่อย
คุณตาตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
แต่ว่าแขนที่ข้างซ้ายมีบัตรแผลชะกัน
เฉพาะแขนด้านซ้ายคุณดูนะนี่คือสภาพคุณตาค่ะคนเจ็บ
แขนด้านซ้ายเย็บไปสักประมาณสามสิบเข็ม
อันนี้ดูนะคะริมฝีปากถึงคางเก้าเข็ม
แผลที่นิ้วกลางขวาอีกสิบเข็ม
สภาพต้องใช้คำว่าสะบักสะบอมและสาหัส

เออเออไม่ได้ฟันแค่เฉือน

เอาล่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ถือว่า
เป็นเรื่องของความปลอดภัยของคนในสังคมเหมือนกันนะคะ
ไปพูดคุยกับลูกเขยของคุณตาสนิทผู้บาดเจ็บ
ชื่อว่านายเกรียงไกรสาริกะวนิชนะคะ
คุณเกรียงไกรเล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นลูกของนายทหารลูกของนายทหาร
แล้วพ่อเป็นระดับในพล
เป็นนายพลเกษียณอายุราชการ

มีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงดีก็ดีสุดร้ายก็ร้ายสุด
เราก็ถามต่อว่าเอ๊ะผู้ก่อเหตุกับคุณตาผู้บาดเจ็บเนี่ย
เขาเคยมีเรื่องไม่กินแหนงแคลงใจกันหรือเปล่า

ลูกเขยของผู้บาดเจ็บของคุณตาสนิทเล่าบอกว่าไม่เคยเลยนะ
คุณรู้ไหมเวลาดีกันเขาเรียกผู้บาดเจ็บคุณตาสนิทว่าอะไร
กง ก็ดูรักกันดีก็ไม่เคยมีปัญหากันนะคะ ก็ดูรักกันดี
ทีนี้เราก็ถามต่อว่าเอ๊ะแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
เหตุจริงมันเกิดจากอะไร ประเด็นอยู่ตรงนี้
คือเธอเนี่ยมักจะชอบคิดไปเองระแวงไปเองนะคะ
ที่ผ่านมาก็จะระแวงตลอดว่าจะมีคนมาทำร้าย
วันก่อนเกิดเหตุจู่ก็ถือมีดเข้ามาถามหากระต่ายที่ผู้ก่อเหตุเลี้ยงไว้
ตัวเองเลี้ยงกระต่ายผู้ก่อเหตุแต่เดินมาที่บ้านคุณตามาถามหากระต่าย
แล้วก็ไปกล่าวหาว่าครอบครัวของคุณตาเนี่ยจับกระต่ายไปทำเป็นอาหาร
เนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าเป็นประเด็นที่มีปากเสียงกันนะคะ
แต่ตอนนั้นเนี่ยคือก็ไม่มีใครอยากจะไปเอาเรื่องเอาความอะไรนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วก่อเหตุแบบนี้ขึ้น

นะ แล้วก็ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งนี่รู้สึกว่าคุณพ่อเขาก็เป็นทหารเหมือนกัน
ก็กลัวแล้วกลัวว่าเราจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าหลายครั้งที่มีเรื่อง
พอไปถึงในชั้นโรงพักแล้วก็เรื่องก็เงียบ
คือถ้าจะบอกว่าเขาป่วยก็ต้องเอาไปรักษา
ใช่ไหมฮะ อยากให้ชีวิตเหมือนคนปกติอย่างนี้ใช่แล้วเราก็สงสัยว่า
ถ้าเขาป่วยแล้วทำไมเขายังรับราชการได้อยู่
น่าสนใจมากประโยคประเด็นที่ลูกเขย
ของคุณตาสนิทพูดตั้งคำถามสองประเด็นได้น่าสนใจ
ประเด็นแรกคือหนึ่งคุณป่วยหรือเปล่านะคะถ้าป่วยแล้วคุณ
เป็นชั้นสัญญาบัตรไม่ใช่ชั้นประทวนธรรมดาด้วยนะประเด็นที่สองคือที่บอกว่ากลัวว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ ผู้หญิงคนนี้ผู้กองคนนี้
เคยก่อเหตุเอากันไกลไล่แทงคุณป้าท่านนี้แล้วนะคะ
เพราะคุณป้าอยู่บ้านใกล้กันลักษณะเหมือนกันเลย
เตือนเรื่องของมูลกระต่ายที่แบบมาอึหน้าบ้านมาอัดปล่อยหน้าบ้าน
พอฝนตกเสร็จปุ๊บน้ำมันก็ไหลถูกไหม
พอน้ำไหลเสร็จปุ๊บสิ่งที่มาคือกลิ่นค่ะ
ลิ่นมันโชยมาแล้วก็ทำให้ชาวบ้านตรงนั้นได้รับความเดือดร้อน
คุณป้าบอกว่าเคยไปเตือนพอเตือนเสร็จปุ๊บ
ผู้กองคนนี้ค่ะแกเอากันไกลไล่แทงเลยนะคะ
แล้วที่บอกว่ากลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะคุณป้าเคยไปแจ้งความแล้วแต่ตำรวจในท้องที่ไม่รับแจ้งความ
นี่ไงไม่รับแจ้งความเพราะพ่อก็เป็นนายพล
ตัวเองก็เป็นผู้กองเป็นศัลยบัตรทั้งคู่
กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะก็เลยมาร้องสื่อแบบนี้
ทีนี้เรื่องของคดีความค่ะตำรวจก็เอาล่ะก็มีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้นั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะหลังจากนี้เนื่องจากว่าเธอเป็นทหาร
ใช่ไหม ก็ต้องมีการนำตัวขึ้นศาลทหารต่อไปค่ะ น่ากลัวนะ ครับอืม ใช่ ค่ะ อืม นะ แล้วก็ต้องเห็นหน้าค่าตากันทุกวันนะเนาะ ใช่แล้วถ้า เกิดว่าเธอไม่สบายเอาเธอไปรักษา ค่ะ
คนในบ้านต้องคอยดูแลด้วยนะใกล้ชิดด้วยนะ